ดราม่าในโลกออนไลน์วันนี้คุณผู้ชมครับ
เป็นนักปั่นจักรยานทีมชาติ
ราม่าก็คือเขาจะขึ้นเครื่องสายการบิน

จักรยานเขาเนี่ยมันมีแบตเตอรี่ที่ใช้กับเกียร์จักรยาน

แต่ปรากฏว่าคลิปนี้มันออกมาแบบนี้ครับ
คุณผู้ชมครับไปดูก่อน ผมมีปัญหาอะไรครับที่ไม่สามารถเอาขึ้นเครื่องได้ครั้งนี้ เงื่อนไขของ สัมภาระอุปกรณ์กีฬาทุกชิ้นทุกอย่างที่มีแบตเตอรี่ จะไม่สามารถเอาขึ้นเครื่องหรือว่าโหลดหรือว่าเดินถือขึ้นเครื่องได้นะคะ จะได้เฉพาะผู้โดยสารวีลแชร์วีลแชร์แบตเตอรี่ได้อย่างเดียวค่ะ ที่เหลือผู้โดยสาร โอเคครับ โอเค นี่คือคำตอบจากพนักงาน
จักรยานที่มีแบตเตอรี่นะครับ จักรยานผมมีแบตเตอรี่นะครับ โอเค อุปกรณ์ที่มีแบตเตอรี่ไม่สามารถเอาขึ้นเครื่อง
แล้วก็ผมก็ตกเครื่องนะครับ

นำคลิปวิดีโอมาโพสต์ข้อความ

ขอถามเป็นความรู้ตนตกเครื่อง
จากพนักงานไม่อนุญาตให้บินพร้อมจักรยาน
โดยพนักงานแจ้งว่าจักรยานคันนี้มีแบตเตอรี่
ไม่สามารถโหลดใต้ท้องเครื่องบิน

เคยบินไปทั่วโลกพร้อมจักรยานไม่เคยมีปัญหา
ไปแข่งซีเกมอาทิตย์ที่แล้วพร้อมจักรยานคันเดียวกัน

และครั้งนี้ตัวเองจ่ายเงินซื้อน้ำหนักจักรยานเรียบร้อย
และที่เลือกเดินทางกับสายการบินดังกล่าว
เพราะมีการโปรโมทว่าเดินทางได้
พร้อมตั้งคำถามใครเคยบินพร้อมจักรยาน
กับสายการบินดังกล่าวแล้วมีปัญหาบ้าง
หลังจากนักกีฬาทีมชาติคนนี้เขาโพสต์เฟซบุ๊กออกไป

มีผู้ใช้เฟซบุ๊คเข้าไปแสดงความคิดเห็น

แล้วบางคนอ้างตัวว่าเป็นนักกีฬาปั่นจักรยานเหมือนกัน
ยังนำจักรยานขึ้นสายการบินนี้เป็นประจำเลย
แล้วก็ยืนยันว่าต้องถอดแบตออกก่อนไง
แล้วก็ถือขึ้นเครื่องได้ไม่เคยมีปัญหา
เจ้าของเฟซบุ๊กมาตอบข้อความข้างบนด้วย
โดยบอกว่าแบตเตอรี่

พอดีไม่ใช่คนวงการจักรยาน
แต่ถ้าจะแนะนำว่าอ่านที่ถูกต้องยังไง
ขอความกรุณาให้ความรู้ผมหน่อยในในเฟซบุ๊กไลฟ์ก็ได้ ค่ะ
แบตเตอรี่สแรมถอดง่าย

ถ้าโชมาโนดิทูหรือดิสองเนี่ยนะ
คงลำบาก ย่อมาจากอะไรล่ะ
คือระบบชุดเกียร์ไฟฟ้าที่ทำงาน

ให้เป็นชุดเกียร์ที่มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น

ไม่ใช่ปัญหาหรือไม่ใช่ความผิดของพนักงานสายการบิน

ดราม่าที่สองเหตุใดคุณถึงถ่ายคลิปแล้วก็รูปบัตรพนักงานของสายการบินดังกล่าวมาเปิดเผย
นี่คุณละเมิดสิทธิส่วนบุคคลหรือไม่
เรียกร้องให้สายการบินออกมาปกป้องพนักงานครับ
ล่าสุดไม่เจอคลิปวิดีโอต้นเรื่องนี้แล้วนะ
พอทีมข่าวติดต่อไปยังผู้จัดการส่วนตัวของนักกีฬาเบื้องต้นแจ้งว่า
ไม่ขอชี้แจงรายละเอียดเพิ่ม
คุณผู้ชมครับมาดูกันหน่อยสำหรับไอ้แบตเตอรี่ต่าง

แบตเตอรี่ทุกชนิดไม่สามารถโหลดใต้เครื่องได้
ต้องถอดหรือใส่กระเป๋าถือขึ้นเครื่อง
โดยความจุไฟฟ้าของแบตเตอรี่ต้องน้อยกว่า สองหมื่น มิลลิแอม

ความจุไฟฟ้าระหว่าง สองหมื่น ถึง สามหมื่นสองพัน มิลลิแอม
หรือระหว่าง ร้อยถึงหนึ่งร้อยหกสิบ วัตต์
นำใส่กระเป๋าถือขึ้นเครื่องได้ไม่เกินสองก้อน
ส่วนความจุไฟฟ้ามากกว่า สามหมื่นสองพัน มิลลิแอม
หรือมากกว่าหนึ่งร้อยหกสิบวัตต์
ไม่สามารถนำขึ้นเครื่องได้นะครับ

ส่งมาแชร์กันหน่อยครับ
เหมือนมันก็เป็นกฎเนอะเวลาเราไปขึ้นเครื่องเขาก็จะบอกเลยนะ

อย่างทีมข่าวเนี่ยทีมข่าวเวลาไปก็ต้องถอดแบตออก
แล้วช่างภาพก็ต้องเอาใส่กระเป๋า แล้วขึ้นเครื่อง ใช่ ใช่

ใครจะลงไปจัดล่ะครับนะฮะใต้ท้องเครื่อง